ปิดท้ายช่วงนี้นะคะไปดูกันที่โคลอมเบียกันบ้างค่ะ
พาทั้งสองท่านรวมถึงคุณผู้ชมนะคะ
ชายคนนึงเนี่ยคงดื่มแบบจัดหนักก็เมาไม้ค่ะ
แล้วก็เกิดพลาดตกลงมาจากชั้น สิบเอ็
คุณผู้ชมรวมถึงทั้งสองท่านก็คงคิดว่าอาจจะเสียชีวิตแน่
แต่สุดท้ายชายคนนี้รอดค่ะ
คุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

นี่แหละค่ะคือภาพเหตุการณ์หลังจากที่นายยอนอันบาราโด
ในเมืองอิบาเก้ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคกลางของโคลอมเบียนะคะ
โดยนายอันบาราโดได้เล่าว่าก่อนที่เกิดเหตุเนี่ย

ก่อนที่จะเสียการทรงตัวแล้วก็พลัดตกลงมา

ที่เขาตกลงมาบนกันศาสตร์บริเวณทางเข้าด้านหน้าของอพาร์ทเมนต์
ก็เลยรอดชีวิตราวปฏิหารได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ซึ่งผู้ที่อยู่อาศัยในอพาร์ทเมนต์รายหนึ่งก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าเธอได้ยินเสียงที่ดังมากเลยนะคะ

พบว่ากันศาสตร์ของอพาร์ทเมนต์เนี่ยพังลงมาเกือบจะถึงพื้น
แต่มีวัตถุบางอย่างอยู่บนกันศาสตร์
เธอไม่ทราบว่านั่นคือนายอันบาราโดที่พลัดตกลงมาจากอพาร์ตเมนต์นะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เปิดเผยค่ะว่าสาเหตุที่นายอันบาราโด
พลัดตกลงมาจากอพาร์ทเมนต์น่าจะเกิดจากการที่เขาเมาสุรา
เพราะว่าขณะที่เจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงยังจุดที่เกิดเหตุ
นายอันบาราโดก็ยังอยู่ในสภาพที่เมาไม้อย่างชัดเจนค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะที่เวลาดื่มสุราดื่มแอลกอฮอล์ไปเมาไม้

ดังนั้นเราก็จะเห็นการรณรงค์ตลอดเลยให้ลดละแล้วก็เลิกซะนะคะ